อีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกแชร์กันเยอะเลยในโลกโซเชียลตอนนี้
เขาบอกว่าตอนนี้คนทำอาชีพอาชีพเดียวมันไม่พอ
บางคนเขาอาจจะต้องหารายได้เสริมหาอาชีพเสริมนะคะ
ก็เลยไปเจอพี่วินมอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาไอเดียดีมากเลยค่ะ
ไอเดียดียังไงไปดูเรื่องนี้กันค่ะ
นี่เขาขับวินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคุณ
แล้วเขาติดเนี่ยค่ะข้อความไว้ด้านหลังเสื้อเสื้อวินอะแบบ
ว่า รับถ่ายภาพครับ
คุณดูผลงานของเขาไม่ธรรมดา
ถ่ายมาแล้วแทบทุกมหาวิทยาลัย
ฝีมือดีมากคุณโอ้ดูดินี่เห็นไหม

คือภาพทั้งหมดนี้ค่ะถูกนำมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ที่มีชื่อว่าไซนินสมบูรณ์นะคะ
ผู้โพสต์เขาโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า
ขยันไม่พอยังรู้จักสร้างโอกาสให้ตัวเอง

คนเก่งอย่างเดียวไม่พอคุณต้องหาโอกาส

เก่งแล้วไม่มีโอกาสนี้ก็ไม่ได้นะคะ
โอกาสเราสามารถหาได้เหมือนเขาคนนี้
เรียกว่าตอนนี้ชาวเน็ตนี่แบบโหแห่กันแชร์ภาพ
แล้วก็ชื่นชมไอเดียในการโปรโมทของคุณพี่เขาเยอะมากเลยอะ
ล่าสุดนะแทบจะทะลุสองหมื่นแชร์ไปแล้วคุณ

ใครที่มีอาชีพเสริมหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
บางครั้งคุณเราต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้
การโปรโมทผลงาน
หรือว่าการที่ให้คนอื่นได้รู้ว่าเราทำอะไรได้

ไปปรับใช้ดูให้มันเหมาะสมกับตัวเราเอง

ถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถอะไรหลายอย่าง
เราสามารถทำมันได้แล้วเราทำมันได้ดี
เราสามารถสร้างเป็นรายได้เสริมให้กับตัวเองได้นะคะ